ที่อัดคลิปมาสองคลิปเนี่ยพูดถึงคนหลายคนนะครับ
เนื้อหาใจความหลักที่เสียแป้งพยายามสื่อถึงก็คือเขาบอกว่าเขาเนี่ย
ทำไมถึงโดนจับดำเนินคดีอยู่คนเดียว อ่า อืม
พวกที่ร่วมกันก่อเหตุเนี่ยทำไมหลุดกันหมดทำไมไม่โดน
อ่าแล้วเหมือนกับบอกว่าเขาเนี่ยถูกหลอกให้ไปช่วยจรวด
จรวดนี่เป็นชื่อที่เสียแป้งพูดถึงบ่อยมากนะฮะในคลิปนะฮะ
นี่จรวดคือคนขวามือนะครับที่คุณออสซี่ดลวีผู้สื่อข่าวของเราไปนั่งคุยด้วยนะฮะ
นี่นะฮะนี่คือนะฮะนี่จรวดนะฮะคือมันจริงหรือไม่อย่างไรว่าเออตกลงแล้วเนี่ย
แม่เสียแป้งเขาถูกหลอกให้ไปช่วยจรวดเสียแป้งอ้างว่ามีอายการบอเนี่ย
โทรบอกเขาว่าไปช่วยจรวดนะจรวดเนี่ยถูกจับไปเรียกฆ่าไทย
พอไปถึงกลายเป็นว่าโดนตำรวจจับในคดีเกี่ยวกับยาเสพติด
แล้วเขากลายเป็นว่าเอ้า นี่เขาจะมาชิงตัวผู้ต้องหาจากตำรวจเหรอเนี่ย
ก็เลยโดนไปเลยนะฮะวันนี้เราได้คุยกับจรวดนะฮะ
จรวดเนี่ยบอกว่าเหตุการณ์นั้นมันเกิดขึ้นเมื่อกรกฎาคมปีสองห้าหกสองนะครับ
ซึ่งเขาบอกว่าเขาเนี่ยอยากจะขอโทษเสียแป้ง
ไม่มีใครอยากให้เรื่องแบบนี้เกิดขึ้น
ตัวเขาเนี่ยเป็นต้นเหตุให้เสียแป้งต้องติดคุก
และอยากขอขอบคุณเสียแป้งด้วยที่กล้าบุกไปช่วยเหลือในวันนั้น

เขาบอกวันนั้นมีชายชะกันแปดคนบุกมาที่บ้าน

มีชาวบ้านแจ้งว่าไปถือปืนในที่สาธารณะ
ขอตรวจสอบหลักฐานใบอนุญาตหน่อย
ซึ่งจรวดบอกว่าได้นำใบอนุญาตพกปืนเนี่ย

แต่ที่เอาไปให้ดูเนี่ยเป็นฉบับย่อนะครับ
แล้วบอกว่าเดี๋ยวจะไปเอาฉบับเต็มมาให้ดู
แต่ชายชะกันกลุ่มนั้นบอกไม่ต้อง
แล้วก็เชิญตัวเขาขึ้นรถบอกไปกันแป๊บเดียว
ก็คิดว่าไม่น่าจะมีอะไรก็ตามขึ้นรถไป
จากนั้นกลับถูกกลุ่มชายชะกันเนี่ยล็อกตัวเอาปืนจี้
แล้วขับรถออกจากบ้านไปทันที
มันไม่ใช่เรื่องการมาจับกลุ่มยาเสพติด
จรวดเขาบอกโดยขณะที่อยู่บนรถ
ชายชะกันกลุ่มนั้นบอกกับเขาว่ามาทวงค่ายาเสพติด
แล้วบังคับให้เขาเนี่ยโทรไปหาพ่อ
ให้หาเงินหนึ่งล้านห้าแสนบาทมาแลกกับการปล่อยตัว
ช่วงนั้นนั่นแหละ พ่อของจรวดเนี่ย
ได้เห็นภาพจากกล้องวงจรปิดที่บ้านแล้ว ว่าลูกชายเนี่ยถูกอุ้มไป ค่ะ
ก็เลยโทรไปขอความช่วยเหลือจากอายการบอยที่รู้จักกัน

ซึ่งหนึ่งในนั้นเนี่ยคือเสียแป้งที่มาช่วยเขา
อายการบอยถูกไหม พอโทรห้าเพื่ออายการบอย อ่าครับ
เช็คว่าหรือตอนนั้น อ๋อปอตัวอยาการโบยแล้วก็ เอ่ออันนี้มาดูทีหลังนะพอ
โทรตามอัยการบอยว่าบอยแล้ว อันนี้ไอ้เบา โต ใกล้จับไปไม่รู้โตตามเลยตำรวจปันลุงเลยที่ ว่าก็จับมังไม้กันกันเน้นในกรง

เหมือนตำรวจเรียประมาณนั้นนะครับ ก็ก็จังว่าไปบ่อยตู่ตาม อ่าผู้ขับหรือว่ารองผู้ขับไรตรงตามใจคน แต่ว่า

จุดแต่ว่าจับกุมได้แบบนี้นะ อืมกับปิดหน้าพี่กับ กับ ตอนนั้นใครไปช่วยมั่งที่เราเห็นนั่น อืม ซึ่งการอันนี้ถ้าอีกครั้งเสียแปลงในไปกันไหมหน่อยมัน อ่ากับไปกับ

ผมก็รู้แค่นี้นี่แหละนี่กลุ่มที่มาช่วยเนี่ยปิดหน้าหมดบอกนี่ตำรวจเหมือนกันตำรวจก็เลยเป็นสองฝั่งเลยอย่างเงี้ย
หลังจากลงจากรถเนี่ยจรวดบอกมันมีการยิงประทะกันเกิดขึ้น
สุดท้ายพวกเสียแป้งก็สามารถพาเขาเนี่ยไปส่งที่บ้านของอายการบอยได้
แล้วจรวดก็ไปแจ้งความกรณีถูกอุ้มไปรีดฆ่าไทย
แต่ปรากฏว่าตัวเขาเนี่ยกลับถูกแจ้งข้อหาพยายามฆ่าเจ้าหน้าที่ก็ยังแปลกใจว่า
ผมเนี่ยไปแจ้งความที่ถูกอุ้มไปรีดฆ่าไทยแล้วถูกแจ้งข้อหากลับพยายามฆ่าเจ้าหน้าที่ได้ยังไง
ซึ่งจรวดยืนยันว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเขาถูกตำรวจเนี่ย มาอุ้มตัวไปเรียกเงินหนึ่งล้านห้าแสนบาท
หากนำเงินไปจ่ายจะถอนแจ้งความเกี่ยวกับคดียาเสพติดซึ่งมีคลิปเสียงเป็นเป็นหลักฐานยืนยันได้
แต่ไอ้คลิปนี้จรวดบอกผมนี่ลบไปหมดแล้ว เดี๋ยวขอเวลาไปกู้คลิปนี้ขึ้นมาก่อน
เพื่อจะยืนยันว่าสิ่งที่เขาพูดเนี่ยเป็นความจริง เขาไม่ได้ว่าโอ้โหหลอกเสียแป้งไป หักหลังให้ถูกตำรวจจับแทนอะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่
ประเด็นที่เสียแป้งอ้างว่าถูกพ่อของเขาหลอกใช้แล้วหักหลังประเด็นนี้นะฮะจะชี้แจงยังไงบ้างเนี่ย
จรวดบอกว่าอย่าให้เขาชี้แจงเลย มันเป็นไปไม่ได้อยู่แล้วเพราะว่าพ่อของผมเนี่ยไม่รู้จักใครเลย
การที่พ่อโทรหาอายการบอยก็แค่ช่วยดูว่าตำรวจชุดไหนที่มาอุ้มผมไปแต่อายการบอยเนี่ยโทรไปหาเสียแป้งยังไงเนี่ย
ตรงนี้ผมไม่ทราบขอยืนยันว่าตัวผมเองก็ไม่ได้สนิทสนมกับเสียแป้ง
แค่รู้จักกันตามภาษาวัยรุ่นในจังหวัดพัทธลุงเท่านั้น
ผมไม่รู้จักผมไม่รู้จักในนั้น
ดลวีผู้สื่อข่าวของเรานะฮะผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีได้คุยกับจรวดนะฮะที่เสียแป้งพูดถึงชื่อเยอะเหลือเกิน ทีนี้พอถามถึงเรื่องที่เสียแป้งเนี่ยกล่าวหาในคลิปบอกอัยการบอยเนี่ย ไปเรียกรับเงินแบบนั้นแบบนี้มันจริงหรือไม่อย่างไรเรื่องนี้จรวดบอกไม่รู้เรื่องเหมือนกันเพราะหลังจากเกิดเรื่องในวันนั้นเขาก็ไม่เคยเจอกับเสียแป้งอีกเลย อันนี้ในมุมของจรวดเขานะ อืม ค่ะ
ถ้าเป็นจริงตรงตามที่จรวดเล่าให้ฟังทุกอย่างมันก็โอ้โหพี่อุ๋ย
ทีนี้เพื่อให้เท่าเทียมกันนะคะเพื่อให้ฟังความทั้งสองฝ่าย
เราก็ต้องไปฟังข้อมูลจากตำรวจชุดจับกลุ่มจรวดด้วยดีไหม
วันนั้นเลยเหรอ กรกฎาคมหกสองใช่ค่ะ
ใช่ค่ะทีมข่าวของเราได้ไปคุยกับตำรวจที่อยู่ในชุดจับกลุ่มค่ะ
คือตำรวจเล่าให้ฟังหมดเลยนะคะแล้วตำรวจก็บอกเลยว่า
คือจริงแล้วเนี่ยเสียแป้งเนี่ยก็ตัดเพาะต่อหน้าเจ้าหน้าที่เลยนะ
เสียแป้งบอกเลยว่าโอ้โหทำไมผมโดนอยู่คนเดียว ทั้งทั้งที่ถูกหลอกไป
เรื่องนี้นะคะพันตำรวจโทวีรศักดิ์คงเพชรอดีตผบร้อยตชดสี่สามสี่พัทลุง
เป็นหนึ่งในตำรวจชุดจับกลุ่มนายจรวดนั่นแหละค่ะ
คือเล่าให้ฟังแบบนี้ ในมุมของตำรวจนะจุดเริ่มต้นของเรื่องนี้ก็คือ
ตำรวจได้จับกลุ่มนายอัตชัยเลื่อนแป้นเป็นเครือข่ายยาเสพติด
จับได้ที่สุราธานี
ขยายผล ได้ข้อมูลจากโทรศัพท์มือถือของนายอัตชัย
ว่าหัวหน้าใหญ่เจ้าของยาเสพติดคือในต้นฉายาคือต้นพม่า
แล้วไปดูข้อมูลการแชทคุยกันระหว่างนายอัตชัยกับต้นพม่าเนี่ย
มีการระบุชื่อและข้อมูลรับยาเสพติด
เป็นคนรับยาบ้า ในบินยาระบุว่าต้นซื้อขายยาบ้ากับบอย ให้นำยาบ้าสิบเจ็ดเป้ อืม
รวมแล้วแปดร้อยห้าสิบมัด มัดละหนึ่งแสนเม็ดนะคะ รวมเป็นเงินกว่าสิบสามล้านบาท ในบิน
ระบุว่าจ่ายเงินไปแล้วสองล้านเก้าแสน ยังค้างเงินอยู่ สิบล้านกว่าบาท
ต้นก็เลยให้อัตชัยไปทวงเงินค่ายาเสพติดที่ยังค้างอยู่ ทีเนี้ยตำรวจไปจับนายอัตชัยได้ใช่ไหมคะ
ตำรวจก็เลยขยายผลติดต่อไปที่ต้นหรือ ฉายาต้นพม่าเพื่อขยายผลนะคะ ต้นให้ข้อมูลว่า ในบอยเป็นคนเอายาบ้าไปหมดเลย อืม ครับ
บอยเหรอ อ่า บอยค่ะ ตำรวจเลยขยายผลไปจับบอยนะคะ ที่บ้านพัก ครับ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

อยู่ไหนอาจารย์หลวงบอกมันขายไปบางส่วนแล้ว ยังเหลืออยู่ประมาณสี่ห้าปี
สี่ห้าเป้ก็ถ้าเราคิดว่ามันเป้ละแสนนะประมาณสี่ห้าแสนไม่ได้นะ อ่าถึงตำรวจบอกว่า ครับ
เอาของกลางมาให้ แล้วแล้วแล้วก็เจ้ากันเดี๋ยว แล้วไม่เอาเรื่อง
เอาเอาเอาแต่ยาอย่างเดียวแล้วก็แล้วจะปล่อยตัวจรวดไปแล้วก็
จะเอาแล้วยาตรงเนี้ยจะเอาเป็นเป็นของไอ้จีโน่ที่ตามลงมา เออ ครับ
จะรู้ว่าปล่อยจริงไหม ปล่อยปล่อยจริงแล้วโกหกทำไมอะใช่ไหม
คือถ้าฟังอย่างนี้ตำรวจบอกไปขยายผลเรื่องยาบ้า แต่ ใช่ค่ะ
แต่จรวดบอกโอ๊ยผมอยู่บ้านเนี่ยมามาขอตรวจ เรื่องของ ปืน อยู่ดีโดนอุ้ม เลย ใช่
บอกนี่ชาวบ้านเขาแจ้งว่าไปถือปืนในที่สาธารณะใช่ไหม อืมมันมันคนละเรื่องกันเลยนะ
เรียกขึ้นรถเลย ข้อมูลฝั่งจรวดกับข้อมูลทางฝั่งตำรวจมันคนละเรื่องกันเลยคุณผู้ชม
แต่คุณผู้ชมต้องฟังต่อค่ะอะ ค้างอยู่ตรงที่ขยายผลไปจับจรวด
ได้ใช่ไหมคะ จรวดโทรไปหาลูกพี่ ลูกพี่คืออัยการบอกไปไหม ครับ อืม
เพื่อให้ลูกน้องเอายาเสพติดมาคืนให้ตามจุดนัดหมาย ผ่านไปหนึ่งชั่วโมง
จรวดพร้อมตำรวจชุดจับกุมไปรอที่จุดนัดหมายตำบลนาขยาดอำเภอควนขนุนจังหวัดพัทลุง
จู่เสียแป้งมามาพร้อมพวกยี่สิบกว่าคนมาอ้างว่าเป็นตำรวจจับยาเสพติด
แล้วมาบอกตำรวจชุดจับกุมว่าหยุดนะอย่าขยับผมเป็นตำรวจ อ่า
ตอนนั้นตำรวจงงอ้าวตำรวจชุดไหนอะ เราก็ตำรวจ นี่เราก็ตำรวจ
แล้วแล้วแล้วกลุ่มเสียแป้งตำรวจชุดไหนเนี่ยตกใจและงง ตำรวจชุดจับกลุ่มเลย
แสดงตัวว่าเนี่ยเราก็ตำรวจ แก๊งนายอะตำรวจชุดไหนตำรวจอะไร อ่า
ทีนี้ พอเสียแป้ง รู้ว่าอ้าว กลุ่มนั้นเขาตำรวจจริงนี่ว่า
ทำยังไง เสียแป้งพูดกลางวงเลย ต่อว่าจรวดเลย
ลูกพี่มึงบอกว่าโจรมาชิงตัวมึงไป ถ้ารู้ว่าเป็นตำรวจกูไม่มาหรอก
ทำไมมันหลอกกูแบบนี้ พูดต่อหน้าตำรวจชุดจับกลุ่ม อุ้ย
คือด่าจรวดต่อหน้าตำรวจชุดจับกลุ่ม อันนี้ตำรวจนายนี้เขา
เขาอยู่ในเหตุการณ์เขาเป็นพยาน เออเขายืนยัน ใช่ใช่ ใช่
จังหวะนั้นนะคะจรวดวิ่งหนีจากรถตำรวจ
ไปทางฝั่งเสียแป้ง และแย่งปืน มายิงต่อสู้
เสียแป้งห้ามจรวดด้วยนะคะ เสียแป้งบอกว่า อืม
มึงอย่ายิงตำรวจถ้ามึงยิงมึงมีเรื่องกับกูแน่
เพราะเขาเป็นตำรวจจริง จรวดไม่ฟัง
จรวดเป็นคนยิงนะคะ จรวดยิงใส่เจ้าหน้าที่หนึ่งคนบาดเจ็บที่ขา อ่า

แล้วไหนไอ้ไอ้ลูกพี่มึงไอ้การบอยบอกกูว่าไอ้โจรปล้นมึงใช่ไหม แล้วไอ้ลูกไอ้มึงว่าไอ้การบอยใช้ไอ้ไอ้ไอ้กรใช้กูมามาชิง อ่า
เนี่ยกูมาอายการได้มาช่วยกูให้เรารู้ว่าตำรวจกูไม่ใช่มา ว่าเปจริงว่าทำไมโกหกกันแบบนี้ใช่ไหม เมื่อกี้จรวดให้สัมภาษณ์กับนักข่าวใช่ไหมว่า
ตัวเองไปแจ้งความว่าถูกอุ้มถูกเรียกฆ่าไทย
ทำไมโดนทำไมถึงโดนไปได้
นี่ไงก็เจ้าหน้าที่บอกว่าจรวดเอาปืนยิงใส่เจ้าหน้าที่บาดเจ็บ
แต่เสียแป้งก็บอกในมุมของเขาว่าเอ้าแล้วสุดท้ายแล้วผมโดนอยู่คนเดียวที่เหลือยกไม่ฟ้องหมด
ทั้งที่เนี่ยถ้าเกิดเป็นข้อมูลจากมุมตำรวจชุดจับกลุ่มจรวดเลยนะ
เพราะตำรวจเขาบอกว่าพอวันรุ่งขึ้นที่เขาถูกยิงบาดเจ็บเข้าไปโรงพยาบาลเลยใช่ไหม
แล้ววันรุ่งขึ้นเขาก็พอเขารู้เนี่ยว่าใครเป็นใครบ้าง
เขาก็ไปแจ้งความแจ้งข้อหากับกลุ่มคนพวกที่ทั้งจรวดทั้งเสียแป้งที่มาชิงตัวประกันอะไรพวกนี้
แต่ทีนี้ที่จรวดให้สัมภาษณ์กับทีมข่าวของเราอะค่ะบอกว่าถูกตำรวจอุ้มไปเรียกค่าไถ่ใช่ไหมคะ
เรียกล้านห้าบอกให้พ่อเอาเงินมาล้านห้า
ทางฝั่งตำรวจบอกว่า ไม่จริงนะ ไม่ได้เรียกค่าไถ่นะ
แต่ระหว่างที่จับกลุ่มจรวดเนี่ย จรวดนั่นแหละเสนอเงินให้ตำรวจ
บอกเดี๋ยวผมให้เงินตำรวจได้ไหม แล้วก็ปล่อยตัวผม อืม
แต่ตำรวจเขาแกล้งรับปาก
เพื่อให้จรวดทำตามคำสั่งของตำรวจ
มุมมองของผมนะที่เสียแป้ง เรียกร้องความยุติธรรม
ก็อาจจะเป็นเพราะว่าก็เสียแป้งถูกแจ้งข้อหา
จับทั้งทั้งที่ไม่ได้เป็นคนทำและไม่ได้เป็นคนยิงตำรวจด้วย ครับ
แถมยังห้ามจรวดเลยว่าอย่ายิงตำรวจ อืม
เหตุการณ์วันนั้นน่ะถ้าอายการบ่อใบไม้ไม่ได้เป็นคนสั่ง
หรือขอให้เสียแป้งไปช่วย อืม
เสียแป้งก็คงจะไม่เกี่ยวกับเรื่องนี้เลยอะก็คงจะอยู่นิ่งเฉยไม่ได้ไปช่วย
ไม่ได้ไปอะไร คือเสียแป้งก็บอกในคลิปว่าถ้าวันนั้นเนี่ย รู้ว่า
มันเป็นเรื่องของตำรวจที่ไปจับจรวดเนี่ยเขาคงไม่ไป ใช่เสียแป้งก็เลยบอกไงคะ
ว่าเหมือนตัวเองโดนหลอก เพราะโทรมาบอกว่าจรวดเนี่ยถูกอุ้มถูกจับ
ไปเรียกค่าไถ่อะไรอย่างเงี้ยก็เลยไป อุ้ยแล้วข้อมูลที่เราเล่านี่คือข้อมูลจากตำรวจนะพี่อุ๋ย ไม่แต่
จากตำรวจชุดจับกลุ่มในจรวดนะ แต่จรวดเขาก็เขาก็บอกเนี่ยเอ้ามันก็ไม่เหมือนกัน
ไม่ตรงกันเลยนะไม่ตรงกันเลยนะนะฮะเอาเป็นว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นตรงนี้เนี่ยนะครับ
คุณผู้ชมครับมันก็นำมาซึ่งนั่นแหละ สุดท้ายปลายทางเนี่ย
เสียแป้งนาโนตก็ถูกจับกลุ่มตัวนะฮะดำเนินคดีนะครับ
ก็มีการต่อสู้คดีกันไปแล้วก็คดีก็ไปถูกส่งฟ้องศาล